ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิด
บนถนนที่กรสินหน่อยนะฮะค่ะคือตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า
มันเสี้ยววินาทีจริงจริงอืม
การตัดสินใจบนท้องถนนเนี่ยสำคัญจริงๆ คุณตาคุณยายคู่หนึ่ง
ขี่จักรยานยนต์จะข้ามถนนตรงนี้ โอ้ย
เหมือนแกไปหยุดชะงักหน่อยนึงว่าจะเอายังไงต่อ แต่คือเหมือนรถทางตรงก็มาเร็วแกเลยไม่แน่ใจมั้งคะว่าจะต้องไปต่อหรือจะต้องถอยหลังดี
ที่สำคัญก็คือรถกระบะคันนี้ก็ไม่รู้จะเอายังไงเหมือนกัน อืม
เพราะว่าอยู่ดีเนี่ยจักรยานยนต์นี่ไปจอดอยู่ตรงนั้น
คาอยู่ตรงหน้าตรงกลางเลนพอดีเลยแต่เห็นว่ามีหักหลบอยู่เหมือนกัน
ดูตรงนี้นะฮะจักรยานยนต์คันแรกเนี่ยไปละยูเทิร์นมาแล้ว
ก็ตามมาปรากฏเอ้าเจอพอดี เหมือนกับว่า เอ๊ะรถเข้ามาเร็วเราจะไปหรือเราจะหยุด
เราจะไปทันไหมก็เลยเหมือนหยุดคิดนิดนึงอะค่ะ รถกระบะมาเนี่ย
เหมือนกับทีแรกจะออกขวาแล้วเห็นจักรยานยนต์น่าจะพุ่งไปแล้ว ก็เลยกะ
ตัดสินใจออก คือถ้าเกิดซ้ายอะใช่ไหมซ้ายเขาซ้ายกระบะ อ่า ใช่
ขอปล่อยภาพไปหน่อย จังหวะที่ กระบะตรงเนี้ย มีภาพขอภาพเป็นคลิป
ฮะขอปล่อยคลิปหน่อย อ่าจังหวัดตรงนี้นะครับ พอคันนี้มาแล้ว
เนี่ยกระบะก็อาจจะออกซ้ายตัวเองแต่เห็นอย่างนี้เอาออกขวาดีกว่า
แต่จักรยานยนต์จอดอยู่พอดี คือเหมือนกระบะก็คงคิดว่าเออ
ถ้าหักขวานิดนึงเนี่ยแล้วรถมอเตอร์ไซค์วิ่งวิ่งต่อไปข้างหน้าด้วย
มันจะพ้นพอดีแต่ไม่คิดว่ามอเตอร์ไซค์จะหยุดกึ๊กลงไปเลย
มันก็เลยชนเต็มเต็มเลยค่ะ โอ้ย สองคนนะฮะ โชคดีนะครับ
แค่เจ็บนะฮะ ดูจากภาพแล้วน่ากลัวเหลือเกินนะครับ อืมโชคดีจริงๆค่ะ
ตรงนี้คือจุดกลับรถจุดยูเทิร์นหน้าตลาดสดอำเภอยางตลาดนะครับ
อยู่ตรงข้ามสำนักงานเทศบาลตะมนต์ยางตลาดที่กาลสิน
นี่ฮะคนขี่นี่คือคุณตาเลื่อนอายุเจ็ดสิบห้าปี
ที่นั่งซ้อนมาด้วยเนี่ยคือคุณยายมาลัยอายุหกสิบหกปี
นี่เป็นสามีภรรยากันเหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อช่วงเที่ยงเที่ยงสิบสี่มกราคม
หลังเกิดเหตุสพยางตลาดก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางคนขับกระบะก็ไม่ได้หนีไปไหนนะกระบะคันนี้นะครับค่ะ
มีนายจักรินการีชุมเนี่ยเป็นคนขับซึ่งเขาก็เจ็บเหมือนกันนั่นแหละ
นะฮะ ก็จอดรถรออยู่นะครับส่วนคนเจ็บสองคนเนี่ย
เจ็บหนักกว่านะฮะจักรยานยนต์เนี่ยแน่นอนแล้วครับ
ทางกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
คนขับรถกระบะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันกระทันหันจริงนะฮะ
ขณะเดียวกันผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนเจ็บจะไปทำธุระที่สำนักงานที่ดินสาขายางตลาด
นี่ฮะแล้วก็ตามภาพนั่นแหละคาดว่าตอนนั้นเนี่ย อาจจะขาดความมั่นใจ
มคือคุณตาคนขี่อายุเจ็ดสิบห้าแล้วค่ะตั้งใจว่าจะข้ามถนน
หรืออาจจะกลับรถเนี่ยเพราะว่ามีคันแรกเนี่ยไปก่อนแล้ว
แต่พอมาถึงตรงนั้นเนี่ย อาจจะขาดความมั่นใจ อืม
ว่าจะเอายังไงต่อดีเห็นรถเนี่ยพุ่งมา
เลยตัดสินใจหยุด แล้วก็เป็นไปตามภาพเลยฮะ
ตกตกใจหรือเปล่าครับว่าจะยูเทิร์นไปแล้วผมเห็นรถมากก็เลยตกใจ เห็นรถมาเลยตกใจเลยจอด จอดเรารถคันนี้สวนมาทางตรงนะครับเลยมาชนเพิ่นครับ ก็เกิดเกิดเหตุบ่อยเยอะครับตรงนี้ครับ อยู่หน้าหน้าตลาดนะครับ
ถามว่าตรงนี้มีสัญญาณไฟอะไร
หรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับคือผู้ที่อยู่ในพื้นที่บอกว่า
มีสัญญาณไฟครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
แต่ว่าจะเปิดในเวลาเร่งด่วนคือช่วงเช้ากับช่วงเย็น
นะก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลองมาดูหน่อยว่าจะปรับสัญญาณไฟยังไงดีบ้างนะครับ
นี่ฮะก็เลยเอามาเตือนกันนะครับ คือจุดยูเทิร์นมันก็อันตรายทุกที่นั่นแหละ
ใช่ค่ะยิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วคือถนนประมาณสามเลนอย่างนี้ด้วยเนี่ยมันตัดลำบากมากนะคะ